ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ
อีกหนึ่งอาชีพที่ไม่ได้หยุดงานเลย
คือตำรวจทำงานเข้มงวดกวดขัน
เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่ไม่พอใจการทำงานของตำรวจนะคะ

กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เขาออกมาต่อว่าตำรวจว่าเขาเมาอยู่ในหมู่บ้านของเขา
เขาขี่รถจักรยานยนต์อยู่ในหมู่บ้านของเขา
ทำไมตำรวจถึงจะต้องมาจับกลุ่มเขา

มีคนถ่ายคลิปในช่วงที่ตำรวจเข้ามาจับกลุ่มด้วย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ เอาว่าขันมาเมาวันนี้มันได้เบิดบ้านแล้วครับวันนี้นะ เออ เจ้าไปเป้าเบิดบ้านก็ได้เบิดบ้านแล้วสินะ นี่ค่ะเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะระหว่าง
โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าเกรียงไกรไทยอ่อนแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยประชาชนกับตำรวจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็อีกหนึ่งแฮชแท็กนะคะความกระจ่างในการปฏิบัติหน้าที่ลดปัญหาความขัดแย้ง
ซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์คลิปนี้ออกไป
มีคนเข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มาแชร์กันเยอะแยะเลย
ทีมข่าวของเราก็เห็นคลิปคลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ

ไปกันที่สพกุชินารายไปตรวจสอบกรณีการปฏิบัติงานของตำรวจ

ตั้งคำถามของประชาชนโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่คือ
มันเป็นหมู่บ้านเล็กมันเป็นถนนในหมู่บ้าน
ผมจะทำอะไรในหมู่บ้านเนี่ยตำรวจเข้ามาจับได้ด้วยเหรอ
มันไม่ใช่ถนนเส้นใหญ่นะ

พันธุ์ตำรวจเอกสมหมายภูกองชนะผู้กำกับการ
สพกุชินารายจังหวัดกรสิน
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจ
ได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มวัยรุ่น
มีอาการคล้ายคนเมาสุรา
ขี่รถจักรยานยนต์และขับรถเสียงดังในหมู่บ้าน
ตำรวจได้รับแจ้งก็จะต้องเข้าไปตรวจสอบสิคะ
บ้านที่เข้าไปตรวจสอบก็คือหมู่บ้าน
บอนเขียวตำบลนาขามอำเภอกุชินาราย

เพื่อตรวจสอบและตรวจร่างกายหน่อย
เพราะว่าหลายคนมีอาการคล้ายกับคนเมานะคะ
นำตัวมาตรวจวัดแอลกอฮอลสิบห้าคน
ปรากฏว่าเกินกฎหมายกำหนดไปห้าคน

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

หลังจากที่ที่ได้รับแจ้งจากประชาชนในพื้นที่เอาฟังเสียงตำรวจค่ะ ได้ทำความเข้าใจกับคนที่ถ่ายคลิปเรียบร้อยแล้วทีนี้เขาเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจแล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นวัยรุ่นแถวนั้นก็มีปัญหา
เรื่องเวลา มีการมีงานชอบ ก่อกวน นะฮะทะเลาะวิวาทกันนะครับทีนี้เราก็เลยใช้มาตรการป้องกันที่ผู้บังคับบัญชาได้กำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติมา

ทางตำรวจขอให้คนที่ใช้รถ

การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย

ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า

ไม่ว่าจะเป็นเส้นหลักหรือเส้นรอง
ตำรวจมีอำนาจในการจับกลุ่มนะคะ